คลิปนี้คนวิจารณ์กันเยอะมากนะคะเราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ค่ะ
มีคลิปที่จะเห็นว่ามีผู้ชายคล้ายกับเอาตะกรุดไปแขวนคอไก่
แล้วก็ยิงไก่เพื่อท้าพิสูจน์ว่าตะกรุดที่ว่านี้ขลังจริงไหม
ยิงเข้าไหม แล้วคนก็เลยวิจารณ์ว่าแบบนี้มันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า โอ้โห
แล้วที่มีการโพสต์มีการพาดพิงถึงผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ว่าเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในคลิปผู้ใหญ่บ้านคนนี้เขาออกมาชี้แจงแล้ว
แต่ให้ไปดูคลิปกันก่อนนะคะ เอาเลยครับ
นี่ค่ะ ใช่ยิงเข้าไหมเอาตะกรุดไปคล้องคอไก่ จะดูว่าตะกรุดขลังไหม
แล้วก็บอกว่าตายแล้วโอ้โหก็โดนปืนนะฮะมันก็ตายนะฮะ
แล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ครับ พร้อมกับคนอื่นอื่นที่อยู่ในคลิปภาพเนี้ย
เป็นคนที่ร่วมมีพฤติกรรมเอาตะกรุดไปคล้องคอไก่
เป็นเป้าแล้วก็ซ้อมยิงพิสูจน์ความขลังของตะกรุด
สุดท้ายแล้วผู้ใหญ่บ้านที่ถูกพาดพิงเขาออกมาชี้แจงนะคะ
นายกัมปนาศมณีศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งยาวหมู่หนึ่ง
ตำบลสันไซหลวงอำเภอสันทรายคือเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่กัมปนาศไปที่สพสันทรายเลยค่ะครับ
ให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่กัมปนาศบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยค่ะจริงแล้วเป็นเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อน
ที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาไม่ใช่ที่เมืองไทยคือไปเยี่ยม
เป็นชาวไทยใหญ่ที่รู้จักกันที่อยู่ที่เมียนมา พอ ครับ
ไปถึงเนี่ยเขาก็มีการเลี้ยงอาหารต้อนรับกันตามปกติกำลังจะทำกับข้าว
เป็นเมนูเกี่ยวกับไก่ ก็ยกไก่มาแต่ไก่หลุดจากถุง
ผู้ใหญ่กัมปนาศบอกว่าผมก็เข้าไปจับเอาเชือกมัดเท้าไก่เอาไว้แล้วผมก็ไปล้างมือ
ครับ หันมาอีกทีเห็นว่าอ้าวยิงไก่แล้วอืม
ผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่เองพยายามจะห้ามแล้วแต่ไม่ทัน
ที่ในคลิปนะครับคือผมแค่ไปล้างมือเพราะว่าไก่นั้นมันเป็นขี้ไก่เท้ามัน
ผมก็ไปล้างมืออยู่อยู่หันมาปุ๊บได้ยินเสียงปืนแล้วไงผมก็ห้ามปามแล้ว
คือเราไปห้ามอะไรมากไม่ได้เพราะเรายิงตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม
เพราะเราอยู่ตรงนั้นเราก็ทำต้องทำใจไงครับทำใจสู้เสือ
ใช่ไหมครับให้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยคือผมอยากให้เกิดไหม
คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเราไม่ตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่พอรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันพวกนี้มันกินเหล้าเข้าไป
แล้วก็มันก็เริ่มจะมีอารมณ์ไงมันบอกว่ามันลองของลองตะกรุด
เงี้ยผมก็เลยรู้ว่าเออมันลองของเราตะกู ผู้ใหญ่กัมปนาทก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้พอมีการแชร์คลิปออกไปผู้ใหญ่เองก็ได้รับความเสียหาย
เรื่องของการฟ้องกลับเนี่ยบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้กำลังคิดอยู่นะคะ
จะมีการฟ้องกลับคนที่พาดพิงถึงหรือเปล่า